มาดูเรื่องของข้าวหอมมะลิกันถือว่าเป็นปีทองเลยนะปีนี้
เพราะว่าราคาข้าวขยับสูงสุดในรอบ ห้า ปีนะครับ
คือไปอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อตันถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อตัน
ก็เป็นผลดีต่อพี่น้องเกษตรกรด้วย
เนื่องมาจากเรื่องของอุทธกภัยในปีที่ผ่านมา

เรื่องของรัฐบาลก็พยายามที่จะระบายข้าวออกจากสต๊อกจนหมด
แล้วก็ราคาข้าวในตลาดโลกก็ปรับตัวสูงขึ้น
กลายเป็นปีทองของข้าวหอมมะลิ

แต่สิ่งที่ผู้บริโภคต้องทำใจเตรียมใจไว้
นั่นก็คือเรื่องของการอาจจะต้องซื้อข้าวหอมมะลิในราคาแพงมากขึ้น
เพราะว่าต้นทุนในการผลิตก็เพิ่มด้วยนะครับ

ข้าวขาวหอมมะลิใหม่น้ำหนัก ห้า กิโลกรัม ราคา สองร้อยสี่สิบห้า บาท
เป็นหนึ่งในสินค้าที่บริษัทบางซื่อโรงสีไฟเจียเม้ง

กรมการค้าภายในปรับขึ้นราคาปลีก ห้า บาทต่อกิโลกรัม
ซึ่งจะทำให้ข้าวสารหอมมะลิถุง ห้า กิโลกรัม อาจจะมีราคาสูงถึง สามร้อย บาท
นายวัลลภ มานะธัญญา ประธานกรรมการบริหารบริษัทบางซื่อโรงสีไฟเจเม้ง

เพราะต้นทุนการผลิตข้าวโดยรวมปรับขึ้นถึงร้อยละสิบ
ส่วนหนึ่งมาจากต้นทุนการเพาะปลูกที่เพิ่มขึ้น สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม
แต่ทางด้านอธิบดีกรมการค้าภายในยืนยันว่า
การจะพิจารณาอนุมัติให้ปรับเพิ่มเพดานราคาข้าวสารหอมมะลิสูงกว่า สองร้อยเก้าสิบ บาทต่อ ห้า กิโลกรัมนั้น
จะต้องสมเหตุสมผลสอดคล้องกับต้นทุน
ก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าคือคือถ้าต้นทุนสูงขึ้น
มันก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันที่จะมีโอกาสขึ้นราคา
แต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่กรมค้าภายในดูแลอยู่
คือข้อที่หนึ่งก็คือว่าต้องมีการติดป้ายราคาให้เห็นชัดเจน
เพราะอย่างที่ผมบอกแล้วข้าวมันมีความหลากหลายมีหลายสายพันธุ์
ข้าวเจ้าก็มีหลายชนิดข้าวเหนียวก็มีหลายชนิดข้าวหอมก็มีหลายชนิด
เพราะฉะนั้นผู้บริโภคก็จะมีทางเลือกโดยดูป้ายราคา
อานิสงส์ราคาข้าวที่ปรับตัวดีขึ้นส่งผลให้นายประจักษ์โคสาอายุ สี่สิบแปด ปี
ชาวนาในอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเชื่อว่าผลผลิตข้าวที่จะเก็บเกี่ยวรอบนี้จะได้ราคาดี
เพราะปัจจุบันราคาข้าวเปลือกหอมมะลิ โรงสีรับซื้ออยู่ที่ตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถือว่าราคาค่อนข้างสูง
ราคาข้าวนะครับจาก ฟังข่าวจากทางราชการหรือข่าวของแดนลำดวนที่ พูดมา
รู้สึกว่าจะดีกว่าปีที่แล้ว รู้สึกว่าตอนนี้ก็รู้สึกว่าราคาจะอยู่ที่ ตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ซึ่งสูงกว่าปีที่แล้วอยู่ประมาณ สองถึงสาม บาทนะครับ จากผลของนโยบายของรัฐบาลที่ให้ลด การผลิตข้าวลง
เช่นเดียวกับนางสุวิมลพระใหม่งาและสามีชาวจังหวัดสุรินทร์ที่กำลังเตรียมดินเพื่อเพาะปลูกข้าวหอมมะลิอินทรีย์บอกว่าข้าวอินทรีย์รา
รับซื้อจึงสูงตามไปด้วย โรงสีรับซื้อถึงกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท จากปีที่ผ่านมาราคา สิบหกถึงสิบเจ็ด บาท
แต่ก็ไม่คิดที่จะเพิ่มพื้นที่เพาะปลูกข้าวหอมมะลิเพราะปลูกจนเต็มพื้นที่แล้ว
นายสนทิรัฐสนทิจิรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คาดการณ์ว่า
ผลผลิตข้าวนาปีและนาปรัง ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จะเพิ่มขึ้นร้อยละสิบ
รัฐบาลจึงใช้มาตรการในการตรึงราคารับซื้อข้าวเปลือกหอมมะลิไม่ให้ตกต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตัน
ส่วนข้าวเปลือกเจ้าไม่ต่ำกว่า แปดพัน บาทต่อตัน
โดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ได้เตรียมสินเชื่อเพื่อสร้างยุ้งฉางให้แก่เกษตรกรและสถาบันเกษตรกว่า หนึ่งหมื่น ราย
วงเงินทั้งสิ้นกว่า หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ ข่าวไทยรัฐที